นี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันแต่มันเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
คุณผู้ชมคะไม่รู้ว่าเรื่องนี้จริงเท็จอย่างไรเดี๋ยวต้องรอติดตาม
แต่เรื่องของเรื่องคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านหรู
ไฟไหม้เริ่มจากจุดเล็กก่อน
สุดท้ายมันลามไปหมดทั้งบ้านเสียหายเป็นสิบล้าน
แล้วเขาบอกว่ามันมาจากการปฏิเสธของเจ้าหน้าที่ที่โทรแจ้งดับเพลิง
แล้วไม่มาบอกไม่ใช่พื้นที่ของตัวเอง

หลังแล้วค่ะ รถดับเพลิงยังไม่มาเลยค่ะ เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ไม่มีใครช่วยได้เลยค่ะ กว่าจะมาถึง ผมเอาลูกออกมาทันนะพี่ลูกผมสองเดือนสองคน ทำยังไงวะ เขาจะมาช่วย ตอนแรกนิดเดียวพี่
เป็นชั่วโมงกว่าแล้วพี่หมดแล้วบ้าน โอ้โห

เสียงของผู้หญิงก็คือภรรยาของเจ้าของบ้าน

ตอนระหว่างที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ
คือเขาบอกว่ารถดับเพลิงเนี่ยยังไม่มา
ทั้งที่จริงเป็นชั่วโมงแล้ว
แล้วคือยังไปทราบมาแบบนี้ด้วย
คุณธวัชชัยที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
บอกนะคะว่าโชคดีจริง
ที่พาเอาลูกชายตัวน้อย

วัยเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นหนีตายออกมาจากบ้านได้

ตอนแรกไฟไหม้นิดเดียวด้านหน้า
ชั่วโมงกว่าดับเพลิงไม่มาไฟไหม้บ้านหมดเลย

ถ้าเกิดช่วยไม่ทันเนี่ยเนาะแล้วคืออายุสองเดือนเองอะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหรูนะคะสองชั้น
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตะมนต์ท่าข้ามอำเภอหัด

เจ้าของบ้านอย่างที่บอกคุณผู้ชมชื่อว่าคุณธวัชชัย
เขาเป็นเจ้าของร้านทองในพื้นที่ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้มีคนในบ้านรวมกันเก้าคนหนี
เอาตัวรอดออกมาได้ทั้งหมดค่ะ

ปรากฏว่าทรัพย์สินภายในบ้านแน่นอนมันไม่เหลืออะไร

รถยนต์ป้ายแดงก็มีรถตู้ก็มี
รถจักรยานยนต์อีกสี่คันก็โดน

มีบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันก็ได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะ
คุณธวัชชัยบอกแบบนี้ว่าจุดเริ่มต้น
ไฟมันเริ่มลุกไหม้ตอนเวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้า
มันไหม้จากด้านหน้าของรถยนต์ในบ้านนี่แหละ
ซึ่งยังไม่รู้ด้วยนะคะว่าสาเหตุไหม้จากอะไร
ตอนนั้นเนี่ยพอไหม้เสร็จมันเริ่มไปไหม้ติดรถยนต์สองคัน

ไฟลามเข้าไปถึงในบ้านจนกระทั่งลามไปถึงชั้นสอง
เขาก็พยายามประสานเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ปลายสายดันปฏิเสธว่าไม่ใช่เขตความรับผิดชอบ
และให้ทำการโทรประสานเองไปเรื่อย
แม้ว่าเขาจะบอกว่ามีคนติดอยู่ในบ้าน
เริ่มเข้าเห็นรถสองคันแล้วก็เริ่มเข้าไปชั้นล่างแล้วก็ดับเพลิงค่อยมาก็เริ่มลามข้างบน
พอโยนฝั่งนี้เขาว่าไม่ใช่เขตรับผิดชอบของเขา
ฝั่งนู้นเพราะว่าไม่ใช่เกี่ยวของเขา
คุณผู้ชมคะเรียกเขาเรียกว่าพูดทั้งน้ำตาดีกว่าค่ะ
อันนี้คือเสียงของเจ้าของบ้าน
เพื่อนบ้านล่ะเพื่อนบ้านว่ายังไงนี่ไหม้หมดเลยดูดิรถรถพัง
เพื่อนบ้านก็บอกเขาเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกับเจ้าของบ้านหลังนี้พูดเลยนะคะ
เขาบอกว่าหลังจากเห็นว่าไฟมันไหม้ก็รีบเหมือนกันนะรีบเหมือนกันพี่
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแต่ทำไมรู้ไหมคุณคิง
ทำไมฮะ เขาบอกเขาโทรไปหลายแห่งเลยนะแต่ละที่พูดว่าไม่ใช่พื้นที่รับผิดชอบ
อ้าว ตกใจนะคะไฟไหม้เนี่ยนาทีเป็นนาทีตายทุกวินาทีมีความหมาย
แล้วยังมีการโบ้ยกันว่าตรงจุดนี้เป็นพื้นที่ดับเพลิงของตำบลน้ำน้อย
เธอเองที่เป็นเพื่อนบ้านก็เลยร้องขอว่าพี่ประสานให้หน่อยได้ไหม
แต่กลับถูกปลายสายปฏิเสธและบอกให้ประสานเอง
ทีนี้ก็เลยต้องมีการโทรแจ้งตำรวจภูธรเมืองสงขลาให้ประสานให้
แต่กว่าดับเพลิงจะมาเวลามันผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้ว
จากไหม้แค่โรงจอดรถนิดเดียว
กลายเป็นลุกลามทั้งบ้านและทั้งหลัง

โทรหาอีกที่หนึ่งเราอะโทรหาดับเพลิงหาดใหญ่เขาบอกว่าให้โทรหาน้ำน้อยเราถามว่าเขามีเบอร์น้ำน้อยไหมเดี๋ยวเขาจะโทรให้เขาบอกให้เราโทรเอง แล้วเราก็ถามเขามีเบอร์ไหมเขาบอกเขาไม่มีเบอร์ท่าข้ามแต่มันเป็นอบตไงอบต มันไม่มีรถดับเพลิง เออเราก็เลยโทรหาเทศบาลของเมืองอื่นๆไง ก็ต้องเป็นเขาวงหรือไม่ก็คอหอืม อ่า อ่าฮะ อืมงแล้วก็น้ำ น้อยเราแค่ลงจากรถนิดเดียว รอไปจนนั่นแหละ อืมอ่า
ขึ้นไปชั้นสองครึ่งชั่วโมงกว่าสี่สิบนาทีก็ยังไม่มีใครมา

หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรคอหงนะคะก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
มีการประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของจังหวัดสงขลา

เพราะต้องไปหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้
แล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีประเด็นตามมาเป็นคำถามสงสัยแน่นอน
ที่ผู้เสียหายและเพื่อนบ้านให้ข้อมูลตรงกันว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับการประสานหน่วยดับเพลิง
เพราะจริงแล้วปกติมีเหตุไฟไหม้แบบนี้
เจ้าที่ดับเพลิงเนี่ยพอรับปลายสายปุ๊บเขาจะรีบออกมาทันทีเลย
อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
แล้วก็สาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้ในครั้งนี้ส่วนเหตุการณ์ ค่ะใช่ค่ะ